ส่วนเมื่อวานนี้ศูนย์ติดตามสถานการณ์
แล้วก็ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจได้มีการประเมินบรรยากาศการจราจร
โดยรอบพระบรมหาราชวังแล้วก็เส้นทางที่เกี่ยวเนื่องนะครับ
ได้มีการจัดเส้นทางการจราจรใหม่นะครับ
แล้วก็วันนี้เองนะครับก็ขอความร่วมมือจากประชาชน

ให้สังเกตนะครับเรื่องของเส้นการจราจรที่ตีเป็นเส้นคู่สีเหลือง
เพราะว่าจำเป็นที่จะต้องอำนวยความสะดวกเรื่องการรับเสด็จพระบรมวงศานุวงศ์
อีกทั้งเพื่อบรรเทาการจราจรในเส้นทางนี้ด้วยนะครับ
ตำรวจนครบานได้ประสานงานกับกรุงเทพมหานคร
ดำเนินการตีเส้นจราจรสีเหลืองคู่
ความกว้างประมาณ ยี่สิบ เซนติเมตร ตั้งแต่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตย
ถนนราชดำเนินกลางจนถึงถนนราชดำเนินในและถนนหน้าพระราน
โดยเส้นสีเหลืองคู่ดังกล่าวจะเป็นเส้นทางเสด็จพระราชดำเนิน
ของพระบรมวงศานุวงศ์ในการเข้าร่วมพระราชพิธี
เพื่อเป็นการเฉลิมพระเกียรติแด่ทุกพระองค์นะครับ รวมถึงยังเป็นเส้นทางฉุกเฉินในทุกกรณีด้วยครับ
โดยพลตำรวจโทสานิตมหาธาวรผู้บัญชาการตำรวจนครบาลได้กล่าวขอบคุณประชาชนที่ให้ความร่วมมือในการจัดการจราจรมาตลอด สี่ วันที่ผ่านมา
พร้อมฝากประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนหากพบเส้นสีเหลืองคู่ดังกล่าว
หลีกทางอำนวยความสะดวกหรือเปิดทางให้รถผ่านไปได้ครับ
ตีมาจากอนุสาวรีย์ประชาธิปไตย นะฮะ ซึ่งเพื่อเพื่อจะเป็นสัญลักษณ์บอกว่า
ถ้าพี่น้องประชาชนเจอเส้นเหลืองเหลืองคู่คู่มาเนี่ย ขอความร่วมมือพี่น้องว่า
อย่าไปกีดขวางตรงเส้นทางคู่ขนานสีเหลือง
อะไรที่เป็นปัญหาศักดิ์ก็ต้องขอกลับ
ออภัยพี่น้องประชาชนด้วยเพราะว่า พลังศรัทธามีเยอะจริง
นอกจากนี้นะครับบริเวณโดยรอบพระบรมหาราชวัง
จากถนนพระอาทิตย์มุ่งหน้าถนนหน้าพระธาตุ
ซึ่งกองบังคับการตำรวจจราจรได้ออกข้อบังคับ
ห้ามรถทุกชนิดจอดริมถนนทั้งสองฝั่ง
แต่ก็ยังมีผู้ฝ่าฝืนนำรถยนต์มาจอดริมถนน
ประกอบกับในพื้นที่มีรถเข้ามาเป็นจำนวนมาก
ส่งผลให้การจราจรบริเวณนี้ติดขัดสลับหยุดนิ่งนะครับ
โดยพบว่าบนถนนราชดำเนินในจากแยกผ่านพิภพลีลา
ถึงแยกป้อมพระเด็จถนนสนามชัยและถนนหน้าพระราน
จนถึงแยกท่าช้างซึ่งปิดการจราจร
พบว่าประชาชนที่มาแสดงความอาลัย
ได้ถ่ายรูปพระบรมหาราชวังเป็นที่ระลึกจำนวนมาก
และรอเฝ้าทูลละอองพระบาทรับเสด็จ
เมื่อมีขบวนเสด็จพระราชดำเนินของพระบรมวงศานุวงศ์
เสด็จมาถึงอย่างเส้นทางดังกล่าว
ขณะที่กองบังคับการตำรวจจราจร

บริเวณถนนพระจันทร์ถนนมหาราชและก็ถนนท้ายวังนะครับ

เพื่อให้ประสบคณิกรที่จะเข้ามากราบถวายสการะพระบรมศพ
เข้ามารับส่งตามจุดที่เจ้าหน้าที่จัดไว้
ส่วนบริเวณริมถนนสองข้างทางจำนวน สิบแปด เส้นทาง
ก็ได้มีการประกาศห้ามรถยนต์รถจักรยานยนต์จอดตลอดแนวนะครับ
ส่วนถนนราชดำเนินในถนนสนามชัยและถนนหน้าพระราน
ถนนหน้าพระธาตุถนนหับเผยถนนหลักเมือง
ถนนกรยามัยตรี แล้วก็ซอยสรานรม
จะถูกปิดการจราจรตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
ดังนั้นขอให้คุณผู้ชมตรวจสอบเส้นทางการจราจร